เรื่องของการรับน้องเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าทางสถาบันจะมีการประกาศห้าม
ไม่ให้มีการจัดกิจกรรมแต่ว่าก็มีการบังคับขู่เข็นรุ่นน้อง
ให้ไปหาที่หอพักแล้วก็จัดกันเองนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะก็อาจจะทำให้รุ่นพี่คนนี้เนี่ยเรียนไม่จบนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ถูกแจ้งความดำเนินคดีฐานรับน้องด้วยวิธีทารุณกรรม

มีการใช้ไฟด้วยค่ะคุณนัทพงศ์
ตามดิฉันมาคุณผู้ชมค่ะสายใหม่ต้องรอด
วันนี้พานักศึกษาชายอายุ สิบเก้า ปี คณะครุศาสตร์เอกอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัย
ชื่อดังแห่งหนึ่งในกรทมมาแจ้งความดำเนินคดี
เอาผิดรุ่นพี่ซึ่งเป็นนักศึกษาชั้นปีสามฐานทำร้ายร่างกายโดยวิธีทารุณ
ไปซ้อมจุดไฟเผาร่างกายโดยเฉพาะบริเวณช่วงล่างทำให้เกิดบาดแผลหลายแห่ง

เนี่ยค่ะ ต้องพามาแจ้งความนะคะ
คือไปก่อเหตุในหอพักแห่งหนึ่งย่านบางพลัดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าเขากับเพื่อนรวมสี่คนถูกรุ่นพี่เรียกไปหาที่พัก

คือมหาวิทยาลัยไม่อนุญาตให้จัดก็เลยเรียกไปรับน้องที่หอพัก
พอไปถึงเนี่ยพวกเขาก็พยายามปฏิเสธแต่รุ่นพี่เนี่ย
แล้วหลังจากนั้นเอาสเปรย์พ่นแล้วจุดไฟแชค
จนมันเป็นไฟลุกลนลนทั่วร่างกายช่วงล่างอะค่ะ
ทั้งหน้าท้องหรือแม้แต่อวัยวะเพศ
จากการใช้สเปรย์พ่นและจุดไฟนี่แหละค่ะ

ใจเข้าไปอยู่แล้วครับแต่ คือวันแรกที่ไปมก็
เขาจะพูดทำนองว่ามันไม่ใช่การบังคับนะ
แต่การที่เขากระทำคือการยืน
เหมือนให้เวลาเราคิดว่าจะเอายังไงเอายังไงอะครับ
คือถ้าเกิดว่าไม่ไม่มาร่วมจะเกิดอะไรขึ้น

ผมก็ต่างจังหวัดก็ไปเรียนในกรุงเทพ

หลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยน้องโดนข่มขู่ยังไงบ้างครับ
ก็ ไม่ได้ข่มขู่แล้วนะครับ
แต่ก็เหมือนแบบจะชวนให้ผมไปรับน้องให้เสร็จ

ทั้งทั้งที่เราเจ็บเราบอกว่าเราเจ็บ

ถ้ารุ่นพี่โดนแบบนี้บ้างอะ
โดนทำแบบนี้บ้างจะทนไหวไหม
เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำแบบนี้ด้วยเหตุผลเพื่ออะไรด้วยนะคะ

มันคือการทำร้ายร่างกายชัดเลยนะคะ

เขาบอกเขาแจ้งความเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว

แต่เขากลัวว่าคดีมันไม่คืบหน้า
บอกเดี๋ยวถ้าเอาเรื่องไปแจ้งตำรวจหรือไปบอกสื่อเนี่ย

เรื่องนี้ทางผู้กำกับสนบางพลัด
บอกว่ากำลังรอผลตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลกระทุ่มแบนค่ะ
ก็บอกผู้เสียหายบอกยังไม่ต้องกังวลนะ
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจพบข้อมูลผู้กระทำความผิดแล้ว
แล้วล่าสุดมีการประสานไปยังมหาวิทยาลัย
แจ้งให้รุ่นพี่คนนี้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา
แต่ถ้ายังไม่เข้ามาพนักงานสอบสวนได้เตรียมยื่นเรื่อง

ก็ฝากทางผู้กำกับสนบังพลัดช่วยติดตามคดีนี้ด้วยนะคะ
คือเด็กกำลังจะเข้าไปแล้วไปเรียนหนังสือ
การรับน้องเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการ บำรุงขวัญและกำลังใจ
แต่อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้มันมันไม่สามารถตีความว่าเป็นการรับน้องได้เลยนะคะ